ที่จังหวัดนครราชศรีมาไปพบศพชายวัย ยี่สิบห้า ปี
ถูกฝังในป่าช้ามานานสี่ปี
แต่เมื่อนำร่างขึ้นมาแล้วสภาพร่างยังสมบูรณ์อยู่เลยคุณ

สร้างความแปลกใจให้กับญาติพี่น้องที่เตรียมทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
นะฮะศพดังกล่าวเป็นศพของนายธีรวัตรกล้ารบเสียชีวิตขณะที่อายุ ยี่สิบห้า ปี
เสียชีวิตไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย

ซึ่งญาติได้นำการดำเนินการฟ้องร้องกับทางโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่ยกศพแบบแนวตั้ง

ศพแบบแนวนอนตัวก็ตั้งตรงเลยนะครับ
แล้วก็ เจ้าหน้าที่นะครับ
กำลังจะนำศพนี้ขึ้นมาชาปนกิจ
เพราะว่ากระบวนทางคดีมันเสร็จสิ้นไปแล้วใช่ไหมฮะ
ก็จะทำพิธีเผาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ญาติผู้เสียชีวิตแจ้งว่าตอนฝังร่างของนายธีรวัตรเนี่ย
ไม่ได้มีการฉีดฟอร์มาลีนหรือว่ายารักษาสภาพศพเลยนะ
ฝังไว้นานสี่ปีขุดขึ้นมาทุกคนตกใจ
สภาพร่างกายทุกอย่างยังอยู่ครบทุกอวัยวะไม่เน่าเปื่อย
ร่างกายแข็งทื้อจนสามารถประคองร่างยืนได้นะครับ
นายประสิทธิ์จินแสเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบ
ปักทงชัยเปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ได้รับการประสานจากญาติของผู้เสียชีวิต
ให้ช่วยนำศพขึ้นมาประกอบพิธีชาปนกิจ
โดยศพถูกฝังไว้ในป่าช้าภายในวัดทุ่งจาน
ตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งก่อนขุดขึ้นสภาพของโรงศพถูกโบกปูนซีเมน
อยู่ภายในซุ้มพักศพหนาแน่นอย่างดีแน่นหนาอย่างดี
แต่เมื่อทำการขุดศพขึ้นมา
พบสภาพร่างของชายผู้เสียชีวิตไม่เน่าเปื่อย
แม้กระทั่งผิวหนังยังอยู่ในสภาพเหมือนเดิมเลยนะครับ
ฟังเสียงคุณพี่เขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ผมก็แปลกใจครับผมทำงานกู้ภัยมาประมาณ
ทำมาตั้งแต่สิบเจ็ดปีครับจนนี้สี่สิบหกแล้วครับ
ไม่เคยเจออย่างนี้ครับไปล้างป่าช้าก็ไม่เคยเจออย่างนี้
ไปล้างป่าช้าก็ไม่สมบูรณ์เหมือนที่เคยทำครับ
อันนี้มีครบทุกอย่างร่างกายมนุษย์ครบทุกชิ้นชิ้นส่วนของมนุษย์เลยครับ

ร่างกายครบนี่เพราะอะไรครับพี่ ผมว่าน่าจะเกิดจากพวกแบคทีเรียมากกว่าครับ แต่ก็แล้วแต่คนเชื่อไม่เชื่อครับ ว่าเขาจะเชื่อยังไงกัน ของพี่เขาเป็นแนวความเชื่อทางวิทยาศาสตร์นะ ใช่ เพราะว่าเวลาที่เอาปูนซี
มนต์คือมาโบกแปลว่าอากาศมันก็ไม่ได้เข้าไปพออากาศไม่เข้าพวกจุลินทรีย์แบคทีเรียมันก็ไม่ได้
เติบโต นะคะ อืมไม่ ได้ทำให้ร่างกายเน่าเปื่อยนะฮะ